ไปทำร้ายร่างกายจนน้องวัยสิบสี่ปีเนี่ยเสียชีวิตคุณผู้ชมฮะ

หลังจากที่โดนแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นเจตนาฆ่าเลย
แล้วเขาอ้างบอกที่ทำไปสติหลุดนะฮะ

ใช่ค่ะ แล้วก็บอกเขาผิดหวังนะไม่น่าช่วยเลยตั้งแต่แรก
นี่เก้าโมงเมื่อวานนี้ครับตอนเช้าเลยนะ
พนักงานสอบสวนสพห้วยโป่งครับ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าเด็ก สิบสี่ ปี
มารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ
หลังถูกถอนประกันในคดีทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ
เป็นเจตนาฆ่าหลังจากที่น้องฟลุ๊กวัยสิบสี่ปีเนี่ยเสียชีวิตลงไป
ตำรวจคุมตัวโดมออกมาจากห้องสอบสวนครับ
โดยสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำนะระหว่างคุมตัว
ทีมข่าวเนี่ยพยายามถามโดมเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น

แล้วก็ขอโทษที่ทำลงไปนี่ฮะจังหวะนี้
โดมบอกว่าตอนนั้นสติหลุดไปแล้วก็พลั้งมือไม่ได้ตั้งใจ
จากนั้นมีการนำตัวโดมเนี่ยขึ้นกระบะแล้วก็ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองครับ
เดี๋ยวไปฟังโดมกันหน่อยตอนที่ให้สัมภาษณ์ฮะ แล้วทำไปเพราะอะไรครับ คือสติผม
ต่อมาครับช่วงสายหน่อยเกือบสิบเอ็ดโมงคุณผู้ชม
ตำรวจนำตัวในโดมไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระยอง
แล้วก็นั่งกระบาดสีขาวของตำรวจมาที่ศาลลงบริเวณด้านข้าง
มีรายงานว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยครับนายประกันของในโดมเนี่ย
มาถอนประกันในคดีแรกก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายนะ
ก่อนจะเดินทางกลับโดยไม่มีการยื่นประกันต่อ
ในข้อหาล่าสุดก็คือในข้อหาที่ ทำเจตนาฆ่านะฮะครับค่ะ
ทีนี้นักข่าวนะได้คุยกับเพื่อนสนิทของโดม

ทนเนี่ยเป็นลูกของนายสุนทรนายสุนทรคือใครอะ
นายสุนทรคือคนที่ยื่นประกันตัวให้กับโดมตั้งแต่คดีแรกเลยค่ะ
เอาง่ายพ่อเพื่อนยื่นประกันตัวให้โดม
แล้วเพื่อนบอกเลยนะผมนี่แหละทนเป็นคนพูด
ผมเป็นคนให้พ่อช่วยประกันตัวให้โดมตั้งแต่แรกเลย
ก็ผมเห็นใจเพื่อนผมโดมอยู่ตัวคนเดียวโดมไม่มีใครช่วยเหลือ
แล้วตอนโดมมาหาพ่อผมนะคือโดมเหมือนกับจะเอาหัวโขกกำแพง
แล้วก็บอกว่าอยากตายจนพ่อสงสาร
พ่อเพื่อนเนี่ยนะไปกู้ตังค์นอกระบบมาสองหมื่นอะ
เพื่อที่จะเอาเงินนี้มาประกันตัวให้กับโดม
แต่ทีนี้คุณผู้ชม หลังจากที่ประกันตัวเสร็จ
มันมีกระแสข่าวโจมตีมาไง บวกกับตัวโดมเองอะ ฮะ
ก็เหมือนกับท้าทายกฎหมายมีการมาบอกว่าอะไรนะ
ที่บ้านรวยใช่ไหม ใช่ ใช่ อ่า ฉลาด รวย รวยฉลาด เดี๋ยวจะออกมาลอยกระทงด้วย
นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้พ่อเพื่อนเนี่ย ฟางเส้นสุดท้ายขาดผึงเลย
ผิดหวังในตัวโดมมากทำไมเองทำแบบนี้
เองฆ่าเขาและเองยังออกมามาพูดแบบนี้เองไม่ได้สำนึกเลย
ก็เลยไปถอนประกันในคดีแรกค่ะแล้วก็เปลี่ยนใจแล้วนะ
จะไม่ช่วยละบอกกับโดมเองเลยว่าเองต้องเข้าไปรับกรรมในสิ่งที่เองทำไว้
นี่ค่ะหลังจากเกิดเรื่องนะโดมน่ะมาอยู่ด้วยที่บ้าน
โดมไม่ได้หลบหนีไปไหนหรอกก็คือเหมือนกับมาขอเวลาทำใจนั่นแหละ
ซึ่งโดมก็เครียดร้องไห้ตลอดเวลาเลยโดมบอกกับเพื่อนนะว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายฟุก
แต่ทำไปตอนนั้นสติหลุดสติขาดไปแล้วอะค่ะ
แล้วโดมก็พยายามจะคลายเครียดวิธีการไหนรู้ไหม

สูบบุหรี่อัดบุหรี่อัดบุหรี่เพื่อคลายเครียด
โดมบอกกับเพื่อนด้วยนะว่าที่ผ่านมาพ่อแท้ไม่เคยสนใจเลย
แล้วหลังพอเกิดเรื่องพ่อแท้ก็ไม่ได้มาช่วย
ก็มีแต่พ่อของทนนั่นแหละเออที่ไปกู้เงินแล้วก็มาช่วยประกันตัวให้นะคะ
และล่าสุดครับนายสุนทรเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวเลยนะว่า
ที่ช่วยก็เพราะสงสารเห็นโดมอยู่คนเดียวและเป็นเพื่อนกับลูกชายด้วย
เลยตัดสินใจไปกู้เงินนอกระบบมาสองหมื่นมาช่วยนะ
โดยที่ไม่รู้ว่าในโดมเนี่ยไปก่อเหตุรุนแรงขนาดนั้นครับ
แต่พอได้เห็นคลิปวงจรปิดเขารับไม่ได้ฮะ
สุนทรบอกรับไม่ได้เพราะว่าฟลุ๊กก็คือเด็กที่รู้จักเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นก็มีโพสต์ท้าทายนู่นนี่ต่างเขาผิดหวังจริงฮะ
โอ้แล้วก็โดนกระแสโจมตีว่าช่วยคนผิดไปแล้วเขาบอกเขาผิดหวัง

หลังถูกเปลี่ยนข้อหาแล้วก็ไปยื่นถอนประกันต่อสารเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นคนจะไปคิดว่าตอนแรกมีข่าวออกมาเออ
โดมกลับตัวได้กลับใจได้แล้วก็แบบขอเข้าไปรับโทษ
ไม่ใช่นะสุดท้ายคือมีคนถอนประกันนะคุณผู้ชม
ส่วนบรรยากาศที่วัดห้วยโป่งครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีพิธีชาปนกิจน้องฟลุ๊กนะ
โดยครอบครัวของน้องฟลุ๊กก็โศกเศร้ากันครับ
โดยเฉพาะคุณย่ากับคุณยายคุณผู้ชม
ทั้งสองท่านนี่นั่งร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ทีมข่าวเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า ก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องฟลุ๊ก ค่ะ
ท่านเสียหมดแล้วนะ ก็จะมีแค่คุณยายกับคุณย่านี่แหละ ค่ะ
เป็นผู้ปกครองเป็นคนดูแลน้องฟลุ๊ก

เข้าไปดูหน้าหลานเป็นครั้งสุดท้ายนี่ฮะ

แล้วก็หลั่งน้ำตาทั้งคู่เลยครับ
ญาติเนี่ยต้องพยุงออกมาคุณย่าคุณย่าคุณยายคุณยายออกมาก่อนครับ

คุณยายของฟลุ๊กบอกว่าตอนนี้ก็โล่งใจนะ
ที่ตำรวจไปคุมตัวโดมมาดำเนินคดีได้
แต่ยังไม่สบายใจเพราะเกรงว่า
เดี๋ยวจะมีใครไปประกันตัวในโดมออกมาเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า
คุณยายเนี่ยเสียใจมากที่โดมมาทำกับหลานชายแบบนี้
ทั้งทั้งที่เคยช่วยเหลือโดมาตลอด
ถึงแม้ในโดมเนี่ยจะมายกมือไหว้ขอโทษ
แต่ในฐานะยายของฟลุ๊ก
ไม่มีทางให้อภัยครับนี่คือคำพูดของคุณยายครับ